ลงใต้กันหน่อยนะคะไปที่นครศรีธรรมราชค่ะ

เป็นเรื่องราวระหว่างพ่อตาและลูกเขยนะคะ
ดวลปืนกัน บาดเจ็บสาหัสกันทั้งคู่เลยค่ะโดยสาเหตุก็คือว่าลูกเขยเนี่ยบอกว่า ครับ
พ่อตาไปยุโยงให้ลูกสาวซึ่งคือภรรยาของเขาเลิกกับเขา
ก็เลยไม่พอใจกันสุดท้ายควักปืนมาดวนกันเลยนะคะ
ฝ่ายพ่อตาก็คือนายศรีเวียงทิพย์อักษรวัยหกสิบสองปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอจุลาพรจังหวัดนครศรีธรรมราช
เขยก็คือนายวิศนุคงเซ็งวัยยี่สิบเจ็ดปี
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนที่พ่อตานอนอยู่ในบ้าน
ลูกเขยเนี่ยนะมาถึงบ้านเลย
แล้วก็ตะโกนด่าว่าท้าทายบอกว่าออกมาเลย
ออกมาดวนปืนกันให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป
พ่อตาก็โดนท้าแบบนี้จะอยู่เฉยได้ยังไงก็ออกมาจริงอะค่ะ
แล้วก็ดวนปืนกันจริงด้วยบาดเจ็บกันไปทั้งคู่
สาเหตุก็คือว่าเขาบอกว่าพ่อตาลูกเขยคู่นี้เนี่ย
เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานแล้วเพราะนายศรีเวียงเขามีอาชีพทำสวนยาง
ไม่พอใจแล้วก็ไม่ชอบลูกเขยเขาบอกว่าลูกเขยไม่ตั้งใจทำงานเลย
ยังเป็นคนเจ้าชู้อีกทำให้ลูกสาวเขาต้องเสียใจ
เขาบอกว่าลูกสาวเขาเนี่ยแต่งงานอยู่กินกับนายวิศนุ
แล้วก็เจอกับปัญหาแบบนี้จนต้องเหมือนกับว่าร้องไห้ร้องห่มร้องไห้เสียใจไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเท่าไหร่
เขาบอกว่าตอนที่แต่งงานกันอยู่กินกันเนี่ยนะ
ลูกเนี่ยก็ย้ายออกไปอยู่กับนายวิศนุในต่างหมู่บ้านมีปัญหาระหองระแหงทะเลาะเบาะแว้งกันมาตลอด
ทุกครั้งที่ทะเลาะกันลูกสาวก็จะหนีกลับมาหาพ่อที่บ้าน
นายวิศนุสามีก็ต้องมาตามง้อแล้วก็อ้อนวอนให้กลับไป
เกือบทุกครั้งเหมือนกันพ่อเห็นแบบนั้นไม่ชอบใจเลย
ลูกสาวต้องร้องห่มร้องไห้หนีมาอยู่ที่บ้าน
ถูกตามกลับไปสักพักเอามาอีกแล้วทะเลาะกันอีกแล้ว
สุดท้าย รอบสุดท้ายเนี่ยลูกสาวทะเลาะกันหนีกลับมาบ้านอีก
คราวนี้ตัวสามีเริ่มไม่พอใจแล้วแล้วก็บอกว่า
พ่อตาใช่ไหมที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังยุให้ลูกสาวแยกทางกับเขา
หนีกลับไปบ้านตลอดเลยจนกระทั่งไปตามด่าถึงบ้านนะคะ
แล้วก็ท้าด่วนปืนกันพ่อเองก็เก็บมานานแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหมือนกันเออเอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
สุดท้ายก็เนี่ยแหละค่ะเจ็บทั้งคู่เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูอาการของทั้งคู่ก่อน

ตกลงใครเริ่มอะไรยังไงควักปืนแบบไหน